คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
จากเหตุการณ์ประท้วงกันที่ฮ่องกงเนี่ย
จริงเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลกระทบกับชาวฮ่องกงเยอะแยะมากมายแหละ
และดาราในบ้านเราที่ไปปักหลักอยู่ที่โน่นเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองก็คือปอยตรีชดา
เธอเองก็บอกนะคะว่าได้รับผลกระทบจากเหตุประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตย
ที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่าได้รับผลกระทบเรื่องงานพอสมควร
คือจากเดิมเนี่ยกองถ่ายทำภาพยนตร์มีคิวถ่ายที่เมือง

แต่เพื่อความปลอดภัยทางกองถ่ายก็เลยยกเลิก
แล้วเปลี่ยนไปถ่ายทำที่จีนแทน
ซึ่งเจ้าตัวก็หวังว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเร็วนี้ค่ะ
บินจะถูกปิดนะคะสามวันแล้วปอยก็กลับมาก่อน

ภาพข่าวที่ออกมาที่เราเห็นกันนะคะ
มันค่อนข้างเกินความเป็นจริงจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการตีให้มันดูแรงกว่าเดิม
กระทบกระทบกับทุกฝ่ายเลยค่ะ
กระทบเยอะไหมคะมันก็กระทบ
เพราะว่าเขาก็ไม่ประมาท
เพราะหากว่าสมมุติว่าเราไปถ่ายทำกันที่ฮ่องกง
ปรากฏว่าสนามบินมีปัญหาอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะทำให้การลงทุนในการทำภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ย

ฉะนั้นเขาจะต้อง ลดทอนความเสี่ยงให้น้อยที่สุด
ตอนนี้ยังอยู่ได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้มีงานที่ฮ่องกง

ของเกือบทุกงานนะคะถูกย้ายไปที่ประเทศจีนหมดเลยค่ะตอนนี้

ก็เลยย้ายกองไปถ่ายทำที่จีนแทน